ใช่คุณผู้ชมมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะกับ
ดาราสาวสายมูตัวจริงค่ะ
พี่ปูนาตยาจันรุ่งค่ะ
ขึ้นภาพมาเนี่ยรับรองว่าทุกคนร้องอ๋อแน่นอน
แกเล่นละครมากว่าร้อยเรื่อง
อยู่ในวงการนะคุณผู้ชม
โอ้โหยาวนานมากสามสิบกว่าปีค่ะ
แน่นอนค่ะพี่ปูเล่าให้บันเทิงไทยรัฐของเราฟังนะคะว่า
เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องมูเลยในชีวิตค่ะ

โดนใจให้มาเกี่ยวพันกับเรื่องดังกล่าวค่ะ

พี่ต้าเนี่ยคบหาดูใจกันมา ยี่สิบสอง ปีค่ะ
โดยเชื่อว่าเป็นบุภเพสันนิวาส
ใครแนะนำให้ พ่อปู่พญานาคโดนจิตโดนใจให้มาเป็นคู่ครองกันอยู่กันมา ยี่สิบสอง กว่าปีคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องความฝันนะคะพี่ปูเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า พ่อปู่เนี่ยมาเข้าฝันแล้วก็พาท่องไปในโลกบาดานค่ะ
ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของพี่ปูกับพี่ต้านะคะแต่ด้วยพลังศรัทธาที่มีต่อศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ค่ะ
ทำให้ปูเนี่ยมีความสุขหยิบจับทำอะไรก็รุ่งเรืองไปหมดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญแก
ได้ทำบุญตามสถานที่ต่างนะคะที่เป็นความชอบของพี่ปูอยู่แล้วค่ะ
นี่แกไปตลอดเลยค่ะเอาไปฟังเสียงพี่ปูนัตยากันหน่อยค่ะ
ปรับความคิดใหม่แล้วว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะถ้าเราคบเขาเนี่ย
เราจะมาเล่นเล่นไม่ได้นะเขาไม่ใช่ทางผ่านนะ

พี่ก็งงตัวเองถามว่าเชื่อเรื่องดวงไหม

แล้วก็พี่เชื่อเรื่องศีลเสมอด้วย
แล้วก็บุภเพ บุพเพ

ดูข้าวใหม่ปลามันเนาะอะไรอย่างนี้
สอง ยี่สิบสอง ปีฝันเลยค่ะทั้งเดือน
ฝัน พาร่องแม่น้ำเลยจ้ะ

ต้าหลังจากนั้นพี่ต้าก็เชื่อสนิทใจ
ไม่ได้ลบหลู่แต่ก็ไม่งมงายอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมค่ะและด้วยความน่ารักของพี่ปูนาตยาค่ะ
คุณผู้ชมตัดมาที่ในสตูค่ะนี่ที่มือของพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
คือด้วยความที่พี่แกเป็นสายมูแกมอบคุณผู้ชม
มอบให้นะคะเป็นพระสองรูปสององค์ด้วยกันนะคะ
ก็คือทาเวทอันหนึ่งแล้วก็องค์พระพิคเนธค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแฟนด้วยนะมีคลิปด้วยนะคะคุณผู้ชมไปดูหน่อย
ค่ะ ขอได้ไหว้รับทุกอย่างจะบังเกิดผลก็ต่อเมื่ออยู่ที่คุณด้วย
เราต้องสวดพระพิฆเนศอะไรอย่างงี้ โอมศรีคเนสายัน
หนูอยากได้อะไรอยู่นี่นะ ไม่ได้เกี่ยวกับแฟน แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่หนูอยากได้ของตัวมันมีมันไม่เหมือนกัน
นี่พี่ปูให้ขอบคุณพี่ปูมากเลยนะคะ อนุโมทนา
มีอย่างหนึ่งที่หนูอยากได้ไม่เกี่ยว กับแฟนแจ๊กกะลีนอยากได้อะไรอะ อ่า ค่ะ เอาพูดตรงๆเลยนะคะ
วันนั้นคุณขออะไรไป อยากได้เงินค่ะดิฉันบอกว่าสิ้นปีขอให้มีเงินเก็บนะคะ ตามจำนวนที่อยากได้ในบัญชีเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็พี่ปูบอกว่าองค์ตอนแรกให้พระพิฆเนศก่อนองค์เล็กนะคะ องค์เล็กเนี่ยคือแบบว่าขอได้ทันใจเลย จ้ะ
คือได้ความร่ำรวยเพราะว่าปีนี้อย่างที่บอกไปนะคะท่านแบบว่า
มากจริงคืออย่างที่บอกไปพี่ปูนะคะมีละครแล้วก็มีหนังด้วยนะคะ
ตอนนี้เรื่องหนึ่งคืองานไม่เคยขาดเลยจริงนะคะ

กะลีนถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะลอตเตอรี่

เขาถูกแล้วเขาเงียบอยู่คนเดียวไง ขอได้ไหว้รับเขาขออยู่คนเดียวเงียบอยู่คนเดียว เอาอ๋อไม่น่า
สาธุนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็เป็นเรื่อง